ส่วนเรื่องของผู้ที่ป่วยนะคะเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันของครอบครัวนี้ค่ะแม่กับลูกนะคะ
ที่นครราชศรีมาคู่หนึ่งหายแล้วแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนี้นะคะเนี่ยค่ะ
ก็เป็นการโพสต์เพื่อที่จะขอบคุณนะคะบุคลากรทางการแพทย์สำหรับแม่ลูกคู่นี้
ซึ่งคุณแม่เนี่ยนะคะหนูน้อยคนนี้ที่อยู่ในอ้อมกอดอายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะ
คุณแม่ด้วยติดเชื้อโควิดแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
วันนี้ทั้งคู่หายแล้วนะคุณนัทพงศ์ แม่เนี่ยทั้งขอบคุณและชื่นชมคุณหมอบอกว่ารักษาเก่งมาก
น้องปลอดภัยและตอนนี้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้แล้วค่ะนี่เป็นภาพนะคะ
ช่วงเวลาที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเอารถตู้ความดันลบไปรับตัวคุณแม่แล้วก็หนูน้อย
อายุ๑เดือนเท่านั้นค่ะติดเชื้อโควิด๑๙
ตอนนี้เขากำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ
แพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาช่วยกันนะคะรักษาจนหาย
ท่ามกลางความห่วงใยของครอบครัวแล้วก็ญาติญาติก่อนหน้านี้นะคะ
แม่ของน้องบอกว่าเธอกับพ่อของเด็กเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วติดเชื้อโควิดจากพ่อซึ่งพ่อเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ตรวจพบเชื้อเมื่อยี่สิบสามกรกฎาคม
ก็คาดว่าจะติดจากลูกค้าที่มาใช้บริการนั่นแหละนะคะ
ก็เลยทำให้เธอกับลูกซึ่งตอนนั้นลูกอายุแค่สิบห้าวันเท่านั้นเองนะคะ
ตอนนั้นก็ติดเชื้อไปด้วยเป็นทารกอายุสิบห้าวันติดเชื้อโควิด
พอกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดค่ะก็แยกกักตัว
พ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลคง
กับลูกอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
อาการระยะแรกเธอบอกน่าห่วงนะลูก
กังวลมากค่ะแต่ว่าคุณหมอเก่งมาก
ทำให้เธอกับลูกเนี่ยหายป่วยได้โดยเร็วเนี่ยค่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็ได้กลับมานอนที่บ้านนะคะ
กู้ภัยนำตัวส่งศูนย์กักกันตัวในพื้นที่บ้านเกิด
บริเวณหน้าวัดบ้านงิ้วนะคะตำบลคูขาดอำเภอคง
จังหวัดนครราชศรีมาอย่างปลอดภัย
ก็จะอยู่ตรงนี้สิบสี่วัน
และตรงนี้ก็จะมีพ่อของเด็กที่รักษาหายแล้ว
มากักตัวอยู่ในศูนย์นี้ด้วยก็มาช่วยกันนะคะ